คือกรกตบอกแล้วว่ามีสูตรเดียว
ดังนั้นก็น่าจะหมายถึงว่าทุกคะแนนเสียงมีความหมายถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอสอแบบเขต
คุณสุภาพคลี่ขจายก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะคะ
แต่ต้องขออนุญาตบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคุณสุภาพบันทึกเทปเอาไว้
ก่อนที่กรกตจะมาเคาะนะว่าสูตรมีสูตรเดียวนะ
คุณสุภาพก็เลยวิเคราะห์แบบกว้างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณหาสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะ

การเลือกตั้งผ่านไปแล้วสองสัปดาห์

ที่มีเป้าหมายไปทางใดทางหนึ่ง
มันส่งผลให้เกิดอะไรบ้าง

ไม่ต้องการให้พักการเมืองใด

ได้เสียงท่วมท้นมากเกินไป

สสเขต เต็มจำนวน

ผลออกมาเป็นยังไงล่ะครับ

ที่กำลังตั้งรัฐบาลแข่งกัน

ตอนนี้ต้องพักเอาไว้ก่อน
เพราะคะแนนที่เป็นทางการ

ก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า

ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งรัฐบาลได้ก็ไม่มีเสถียรภาพ
ฝั่งไหนตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นรัฐบาลเป็ดง่อย
ทำงานไปสักพักหนึ่งก็มีปัญหา
แล้วรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพมั่นคงแข็งแรงเนี่ย
จะแก้ปัญหาประเทศไปได้สักกี่น้ำ
แล้วมันจะเกิดอะไรตามมาก็ไม่รู้ จนกระทั่งคนในแวดวงธุรกิจ
เขาแสดงความเป็นห่วงว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้
ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจมันจะยิ่งแย่หนักลงไปอีก
ธุรกิจที่มันแย่อยู่แล้วจะยิ่งแย่หนักเข้าไปอีก
เห็นหรือยังล่ะครับ ว่านี่แหละผลพวงของการออกแบบ
การเขียนรัฐมนูล ถัดมา ออกแบบให้ใช้บัตรใบเดียว
กาทั้งสอสอเขต แล้วก็นำจำนวนที่นั่งที่ได้
คะแนนที่ได้ ไปคำนวณเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
มันวุ่นกันอยู่ทุกวันนี้ครับแต่ก่อนเนี่ยบัตรสองใบ
สสเขต กาสสเขตกาบัญชีรายชื่อเลือกพัก
มันก็ไม่ยุ่ง พอมาอย่างนี้เอาใหม่ ตอนแรกเนี่ย
ก็มีคนทักท้วงแล้ว ว่าบัตรหนึ่งใบ มาแยกเป็นสอสอสองประเภท
ระวังเถอะ การคิดคำนวณเนี่ยมันจะยุ่ง แล้วเป็นยังไงล่ะครับ
แล้วเป็นยังไงล่ะครับ ทุกวันนี้ ยังยุ่งอยู่ตกลงว่า
จะเอาสูตรไหนมาคิด ระหว่างฝ่ายออกแบบกรรมการร่าง
กับฝ่ายกรกต ยังวุ่นกันไม่จบเข้าใจไปคนละทิศคนละทาง
พักการเมืองก็เข้าใจไปคนละทิศคนละทางแล้วในที่สุด
มันจะนำไปสู่อะไรครับ มันจะนำไปสู่การไม่ยอมรับ
ของการคิดคำนวณบัญชีรายชื่อ แล้วถ้าเกิดการไม่ยอมรับ
มันจะส่งผลอะไรต่ออะไรตามมาอีกเยอะ ล่าสุด
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย คุณประพันธ์นายโกวิท
อดีตกรรมการร่างรัฐมนูล ไปบอกกับที่ปรึกษากฎหมาย
กรกตว่า สูตร ในการคิดคำนวณเนี่ย เขียนไว้ชัดเจนแล้ว
มีสูตรเดียวอย่าสับสน ไปเปิดดูได้ที่รัฐสภา
ตรงนั้นได้แสดงวิธีการคิดวิธีคำนวณไว้ชัดเจนแล้ว
ในชั้นของการร่างรัฐธรรมนูล แต่ว่า ประเด็นที่ทุกคนกำลัง
หงายตึงกันอยู่ตอนนี้ ก็คือมีข่าวว่า สูตรการคิดที่ว่า
สูตรหนึ่ง มาจากนักวิชาการ เขารวมตัวกันแล้วเขาแสดงความคิดเห็นว่า
ในการคิดคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อนั้น เขาใช้คำว่าอย่างนี้ครับ
ผมจะอ่านให้ท่านฟัง ให้นำจำนวนสอสอบันแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด
มาจัดสรรให้แก่พักการเมืองที่มีจำนวนสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ต่ำกว่าจำนวนสสที่พักการเมืองนั้นจะพึงมีพึงได้ตามอัตราส่วน
นี่ พอข่าวนี้ออกมา มันตีความว่ายังไงครับ
แปลว่าสอสอเขต พักการเมืองที่ไม่ได้สอสอเขต
จะไม่ได้คิดคำนวณออกมาเป็นสอสอบัญชีรายชื่อเลยอย่างนั้นหรือ
หรือ ได้บัญชีรายชื่อไปแล้วส่วนหนึ่ง
แต่ว่าตอนคะแนน overhang หรือ hangover overhang เนี่ยคะแนนที่เกินมาเนี่ย
ให้ไปเฉพาะสอสอเขต พักที่มีสอสอเขตพักที่ไม่มีสอสอเขต
ไม่ได้อานิสงฆ์ด้วย ไม่รู้เป็นแบบไหน แต่ถ้าเป็นแบบที่ว่า
แล้วใช้สูตรนี้ แล้วทำให้สสบัญชีพักที่มีสสบัญชีรายชื่อ
ที่ไม่มีสอสอเขตเนี่ย ที่เขาได้บัญชีไล่คะแนนดิบกันมาตั้งเยอะแยะเนี่ย
จะไม่ได้ สอสอเลยแม้แต่คนเดียวในระบบบัญชีรายชื่อ
ถ้าอย่างนั้นมันก็มันยุ่งสิครับเพราะอะไรครับ
ก่อนหน้านี้พักเสรีรวมไทยเขาบอกว่าเขาได้ตั้งแปดแสน
แปดแสนกว่า กว่าคะแนนเขาจะได้ประมาณสิบที่นั่ง
ที่เขาคิดคำนวณกันนะพักเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญ
ได้สี่แสนแปดเขาจะได้ประมาณหกที่นั่ง
ไล่ลงมาพักเพื่อชาติได้ห้าที่นั่งพักพลังท้องถิ่นได้สองที่นั่ง
รักผืนป่าสองที่นั่งพรรคพลังประชาชนหนึ่งที่นั่ง
พรรคพลังชาติไทยหนึ่งที่นั่ง ถ้าเป็นอย่างที่
นักวิชาการคำนวณ พักเหล่านี้ตัวเลขที่ว่านี้ไม่ได้เลย
เอาอย่างนั้นหรือเปล่าครับนี่ก็ยังไม่ชัด
คุณอุดมรัฐอมริต อดีตกรรมการร่างอีกคนนึงโผล่มาบอกว่า
นี่ กรรมการร่าง เรายืนยันว่าต้องคิดคะแนนจากทุกพรรค
ไม่ได้คิดเฉพาะพรรคที่ได้สสเขต ซึ่งแนวคิดนี้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ว่า
ทุกคะแนนมีความหมายไม่ทิ้งน้ำ สรุปคือพรรคที่ไม่ได้สสเขต
ก็ได้รับคะแนนเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์ตามสัดส่วนด้วย
นี่คุณอุดมบอกคณะกรรมการร่างบอก ยืนยันอย่างนี้
ถ้ายืนยันอย่างนี้แล้วทำไมในมาตราเก้า
วักสี่วงเล็บสี่เนี่ย จึงปรากฏออกมาอย่างที่บอก
จึงปรากฏออกมาอย่างที่บอกว่าพักที่ไม่มีสอสอเขตเลยไม่ได้
เห็นไหมครับ เห็นความสับสนวุ่นวายไหมครับ
ว่าคนออกแบบออกแบบไว้อย่างหนึ่ง แล้วก็ สิ่งที่ออกมายืนยันก็ไม่ตรงกับที่เขียน

ต้องเอาทุกคะแนนไม่ทิ้งน้ำเป็นไปตามบทบรรยัติของเจตนารมณ์รัฐมนูล
แล้วไม่ทิ้งน้ำแต่ว่าสอสอบัญชีรายชื่อที่ไม่มีพักที่ไม่มีสสเขตไม่ได้บัญชีรายชื่อ

แล้วเอาไปไว้ไหนครับพักอื่นที่เขาคำนวณออกมาแล้วเนี่ย
เขาคำนวณว่าได้คะแนนสอสอ ตามสิทธิ์ที่จะพึงมีเต็มแล้ว แล้ว
แล้วเต็มแล้วเอาไปโปะให้เขาอีกก็ไม่ได้นะครับ
และถ้าไม่เอาไปโปะที่ไหนก็แปลว่าจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ
มีไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนยุ่งไหมล่ะครับ
ฉะนั้นระหว่างคนออกแบบกับฝ่ายปฏิบัติต้องยุ่งอย่างนี้ไปอีกนานครับ
นี่คือผลพวงของการร่างรัฐมนูล
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของสัปดาห์นี้ครับ